ไปดูเรื่องของเสือค่ะถ้าเจอเสือเสือโครงตัวใหญ่
เราจะทำยังไงกันดีคะหนึ่งวิ่งหนีสองยืนตัวแข็ง
ทำอะไรไม่ถูก ก่อนอื่นเนี่ยผมผมจะพยายามคิดก่อนว่า
เราจะเจอมันง่ายง่ายเหรอ อ้าวคุณภาคภูมิใครจะไปรู้เนี่ยค่ะ
มีชาวบ้านนะในอำเภอสังคลบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เสือโครงแบบเนี้ย แต่ชาวบ้านเขาเจอ แล้วเขาก็เลย ใช่
ตัดสินใจปีนต้นไม้หนีดีกว่าเป็นต้นไผ่ค่ะ โอ้โห
แล้วอยู่บนต้นไผ่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ สูงลิฟต์เลย
แล้วคุณผู้ชมแล้วเจ้าเสือนะชิวมากนะ
เจ้าเสือก็นอนเลียขนชิวสบายอยู่แบบนั้นนะคะ
คนที่เขาหนีเขาก็รอว่าเอ๊ะยังไงแล้วเราจะลงไปตอนไหนดี
โอ้โห อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังเสียงในคลิปหน่อยว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างในตอนนั้น นี่
เฮ้ยคือท้องเลยหยบเลยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันจ้างบ่ได้ยีโลนึกที่ท้องแล้วโย。
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคนค่ะในคลิปจะพูดไม่เยอะหรอกค่ะ
ไม่กล้าส่งเสียง ทีแรกบางคนเห็นคลิปแล้วได้ยิน

กันระหว่างนี้บอกว่าเอ๊ะเกิดขึ้นในไทยหรือเปล่าตกลงในไทยนะ ในไทยค่ะ
แต่ว่าเป็นชนเผ่าปากาเกยอค่ะก็เลยได้ยินเสียงการพูดแบบนี้
นะคะ ซึ่งจริงแล้วต้องบอกเลยว่ายากมากนะคะ
ที่จะเห็นเสือโครงตัวใหญ่ขนาดนี้ตามธรรมชาติยากจริง
คลิปนี้ก็เลยแชร์กันเยอะเลยนะคะชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย
เช่นเจอยากมากนะหาดูได้ยากมากนะ
เสือโครงตามธรรมชาติบ้างก็บอกว่าก็พูดชื่อคนที่ในคดีเสือดำสิ
เสือกลัว อ๋อเหรอฮะ อันนั้นมันเสือดำนะ เสือโคร่งแหม อันนี้คนละเสือ
ก็โยงไปถึงเขาอีก แต่ก็ต้องโยงไปถึงค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับ
หัวหน้าวิเชียนค่ะ ก็อยากจะรู้ไงว่าเออคลิปที่เห็นแบบนี้ เอาทำไมฮะ
มันเป็นไปได้ขนาดไหนเจอเสือโครงตัวใหญ่อะไรแบบนี้
เพราะว่าเจอเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกพอดี
หัวหน้าวิเชียนดูแลอยู่ ใช่ค่ะไปไปคุยกับหัวหน้าวิเชียรชินวงศ์นะคะ
หัวหน้าวิเชียรบอกว่าดูแล้วคลิปนี้ ยอมรับว่าเกิดขึ้นที่ป่ารอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกในเขตอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจริงๆ
ส่วนคนที่ปีนขึ้นไปบนต้นไผ่ผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้นะคะ
เป็นชาวบ้านชนเผ่าปากาเกยอเขาอยู่แถวนั้นค่ะครับคือทั้งคู่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
แล้วเจอกับเจ้าเสือโครงพอดีแล้วเสือโครงที่เห็นหัวหน้าวิเชียนบอกว่า
นี่คือเสือโครงตัวเต็มวัย โอ้โห น้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม โอ้โห
หัวหน้าวิเชียนบอกว่าเป็นเรื่องดีที่เจอ เพราะหมายความว่าป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ ครับ
อันนี้สำหรับความอุดมสมบูรณ์นะ ครับใช่ค่ะ คืออุดมสมบูรณ์
โดยใช้กล้องจับเนี่ยนะคะ พบเสือโครงในป่า ครับ
ประมาณแค่สิบสองตัวเท่านั้นนี่เป็นหนึ่งในสิบสอง
โอ้ถือว่าโชคดีมาก คนที่เจอเนี่ยโชคดีจริง
แล้วก็โชคดีที่ปีนต้นไผ่ขึ้นไปได้ครับโอกาสจะเจอเสือโครงแบบนี้
หัวหน้าวิเชียนยังบอกเลยว่ามันยากมากจริงจริงนะคะ อืม
แต่เสือโครงกลัวคนค่ะ จริงจริงแล้วมันกลัวคนนะคะ อ๋อเลยฮะ ครับ
แล้วที่มันมานอนขวางถนนอยู่แบบนี้มันคงคิดว่านี่คือบ้านของมัน
คงจะเป็นช่วงรอยต่อของป่า ใช่แล้วก็เลยแนะนำชาวบ้านแบบนี้ค่ะ
ถ้าเจออีกนะคะคราวหน้านะคะ ทำยังไงครับ
ถ้าคุณโชคดีเจออีกนะคะครับอย่าหันหลังแล้ววิ่งค่ะ
เพราะว่าเสือจะนึกว่าเป็นเหยื่อจะยิ่งวิ่งตามค่ะ ให้ทำไงให้เดินหา
ให้ปีนต้นไม้ถูกแล้วหัวหน้าบอกอ๋อแบบที่ทำแบบนี้คือถูกแล้วใช่ไหม
แล้วถูกแล้วปีนต้นไม้อะถูกแล้ว
แล้วก็อย่าไปส่งเสียงดังอย่าไปแบบกรี๊ดตกใจอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
ทางที่ดีให้นิ่งค่ะ อยู่นิ่งปีนต้นไม้หนีดี ปีนต้นไม้
ถ้าเจอแล้วเราหันหลังแล้วเซลฟี่อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะยิ่งวิ่งมา
คุณจะได้ภาพสวยเลยนะคะ กำลังโดนขย่ำพอดีเลยค่ะ
แล้วผมจะรอดเอาภาพมาให้คุณดูไหม โอ้โหค่ะ